ครั้งนี้น่าจะมาจากประเด็นเรื่องของสวยรถบรรทุก
เพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยกำนันนุกทำก่อสร้างอะเนาะ
รถบรรทุกรถอะไรเนี่ยประมาณร้อยกว่าคันได้
แล้วน้ำหนักเกินหมดเลยครับนี่หนึ่งในนั้นที่แสดงความคิดเห็นนี้ก็คือ
คุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองนะคะประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะ
เขาก็บอกว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกินนี่แหละ
คือปมสังหาร เขาเอาแชท แชทไลน์อะค่ะแชทพูดคุยระหว่างสารวัตรสิวผู้ตาย
กับเจ้าหน้าที่ของทางสมาคมทางภาคตะวันตกตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายน

พันตำรวจตรีศิวกรนครปฐมเนี่ยคือสารวัสสิวอยู่ฝั่งซ้าย
ทางขวาก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขาแจงร้องเรียนอะไรกันไป
คือสารวัสสิวเนี่ยดูจากคำตอบแล้วก็คือ
มุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปตรวจสอบเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะ
เนี่ยผมจะตรวจสอบให้เดี๋ยวจัดการครับยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ส่งสพดอนตุมดำเนินคดีครับเนี่ย

ถึงแม้จะไม่สามารถยืนยันฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
ประเด็นนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสารวัตรสิวไหม
แต่คนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้นค่ะ
ว่ามันน่าจะเป็นประเด็นเรื่องไอ้รถบรรทุกน้ำหนักเกินนี่แหละ

ถ้าการสังหารมาจากปมเหตุนี้จริง

นี่ถือว่าไม่ให้เกียรติผู้พิทักษันติราชเลย
และคนทำผิดก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
ขอแล้วไม่ให้เลยยิงทิ้งแบบนี้เหรอ

ส่วนประเด็นการก่อเหตุคุณอภิชาติมองว่าน่าจะมีอยู่ไม่กี่ประเด็น
ก็อาจเป็นไปได้ว่าคนก่อเหตุอาจจะเสนอค่าจ้าง

เลยเป็นการหักหน้าเสียหน้าก็ว่ากันไป มันก็มีอยู่ไม่กี่ประเด็นแหละครับ นะครับ ที่อาจจะเสนออภิสินจ้างไป แล้วผู้ที่ถูกทำร้ายถึงเสียชีวิตอาจจะไม่รับ
ก็เหมือนกับเป็นการหักหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็คิดว่าประเด็นนี้ก็ต้องปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่
อย่างน้อยๆเราก็ต้องให้ความเป็นธรรม กับผู้ที่เสียชีวิต
ส่วนบุคคลที่เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องสวยรถบรรทุก
คุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสพรรคก้าวไกลนะคะ วันนี้ส่งข้อความมายืนกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าสติ๊กเกอร์รูปกระต่ายเนี่ยพบในพื้นที่จังหวัดนครปฐมจริง
คุณวิโรธเองก็แสดงความเสียใจมายังครอบครัวของสารวัตรสิวด้วย
กับการเสียชีวิตการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะและก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มด้วยเหมือนกัน
สำหรับการสูญเสียอีกเช่นเดียวกันแต่เสียใจส่วนเสียใจ
แต่ตำรวจต้องหาสาเหตุต้องขุดมันออกมาให้ได้ว่า
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มัน เกิด ขึ้นจากอะไร ปัญหาผู้มีอิทธิพลและการคอร์รัปชันมันต้องแก้ ไปด้วยกัน
ผู้กำกับเบิ้มโทรเรียกสารวัสสิวไปบ้านกำนันนกทำไมคุยอะไรกัน
แล้วก็อยากจะฝากถึงนายกเศรษฐาด้วยว่า มันต้องปฏิรูปแล้วนะตำรวจอะ
มัน ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนมือ เท่านั้นหรอก นาจให้กับประชาชนอย่าง แท้จริง ซึ่งเนี่ยมันน่าผิดหวังที่การแถลง
แต่ผมยืนยันนะครับว่าคอร์รัปชันในวันนี้เนี่ยนะครับ
กับผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันผสมผสานลงตัวผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดังนั้นจะแก้แค่ผู้มีอิทธิพลไม่ได้แก้ที่คอร์รัปชันอย่างเดียวไม่ได้
แก้ที่การปราบปรามยิ่งไม่ได้ใหญ่คุณดูคอสอชอดิ
ยุคคอสชเป็นไงปราบปรามผู้มีอิทธิพลจำได้ไหม
สุดท้ายมันไม่มันไม่ใช่การปราบปรามมันเป็นการส่งสัญญาณบอกเจ้าพ่อมาเฟียต่างๆว่า
ให้ย้ายคั่วย้ายค่ายมาสยบยอมกับฝ่ายตนเถอะ
ดังนั้นการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลและการคอร์รัปชันมันต้องแก้ไปด้วยกัน
ถามว่าต้องแก้อะไรบ้างปฏิรูปตำรวจใช่ไหมครับ
การประมูลจัดซื้อจัดจ้างภายใต้ระบบที่โปร่งใส คุณวิโรจน์ทิ้งท้ายได้แบบ เจ็บปวดหัวใจพอสมควรเหมือนกันนะคะ มันเสียดแทงมากเลยบอกว่า คดีนี้เหมือนการตบหน้าผู้การก้องและผู้การจรุงเกียรติเลยนะถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านเคยออกมาบอกว่าส่วยทางหลวงไม่มีแล้ว แต่นี่หลังจากนั้นครับ